สัปดาห์ที่ สิบเก้า ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาการหมุนด้วยท่าซีดานเทิร์น
กลายเป็นไม้เด็ดพิชิตคู่ต่อสู้ของนักเตะหลายคน
ต่างกรรมต่างวาระแต่ก็สวยงามตามท้องเรื่อง
เริ่มจากจักรินต้นเนียมที่จับบอลแรกไม่เชื่องเท้า
แต่ยังแก้ไขจากการโดนรุม สองหนึ่ง ออกมาได้
แม้จะเสียบอลในจังหวะต่อมาแต่ถือว่าช็อตนี้พี่ให้
ข้ามไปดูเกียรติศักดิ์กันท่าสุดท้ายก่อน
ก็จะรู้สึกว่าแบบนี้ก็ไม่มีอะไร
ข้ามไปดูเกียรติศักดิ์กันทศรที่ไปโชว์ถึงบางนา
กับการดื้อจนได้ดีหมุนหนีจนได้เรื่อง
แม้ยิงติดเซฟแต่อย่างเทพเลยนะจ๊ะ
และคนสุดท้ายต้องนี่เลยครับชาคิดดีใจ
แม้จะพลิกยิงออกแต่ลูกนี้ก็หลอกเนียนตาอยู่นะ
และที่ดินแดนยังมีของดีให้ดูอีกหน่อย
ที่เหมือนจะจับบอลหลุดแล้วจะหยุดหรือไป
แต่สุดท้ายคิดไวทำไวเลยเกือบได้ประตู